ส่วนอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
คุณผู้ชมแปดโมงเช้านะคะทางครอบครัววรธรรม
ค่ะคุณพ่อแรมคุณแม่อรพินนะคะแล้วก็พี่นีโน่เม
เพื่อนำไปลอยอังคารที่บริเวณวัดดอยเกิ้ง
ทะเลสาบดอยเต่าอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าเลยนะคะ
ซึ่งพี่นีโน่ก็เปิดเผยค่ะว่าบอกว่าตั้งใจจะทำทุกอย่าง
เพื่อน้องชายสุดที่รักให้ดีที่สุดเป็นครั้งสุดท้าย
และขอให้เขาไปสู่พบภูมิที่ดี
พร้อมกันนี้นะคะยังได้อัปเดตยอดเงินบริจาค
ซึ่งมีทั้งหมดกว่าหนึ่งล้านสี่แสนบาทค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ตั้งใจจะมอบให้กับครอบครัววรธรรมทั้งหมดเลยนะคะ
พร้อมกับขอบคุณแฟนคลับของพี่โอทุกคน
ที่หยิบยื่นน้ำใจส่งน้ำใจทั้งหมดมาให้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งสุดท้ายนะคะที่เพื่อนพี่ที่สนิท
อย่างพี่นีโน่เนี่ยจะทำเพื่อเป็นการส่งพี่โอไปสู่พบภูมิที่ดีนะคะ
แล้วก็ความทรงจำรอยยิ้มเสียงหัวเราะของพี่โอ
ก็จะอยู่ในหัวใจของคนไทยตลอดไปเช่นกัน
ก็ยังคงเป็นโกโบริในดวงใจของคนไทยตลอดไปนะคะ